จำข่าวนี้ได้ไหมฮะที่มีพ่อหนุ่มสายเปย์
เพิ่งจะคบสาวได้สองเดือนได้
มาเดี๋ยวพี่ทำจมูกให้ ออกตังค์ให้ออกตังค์ให้
ผู้หญิงไปที่คลินิกเลยนี่ฮะ
บอกมาทำจมูกใช่ไหมเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จ่ายให้
ตบกระเป๋าปับปับปับปรากฏว่านะฮะที่ไหนได้อะ
คือใช้สลิปปลอมทางคลินิกเขาจับโป๊ะได้
แล้วพอจับโป๊ะได้เสร็จทิ้งผู้หญิงไว้ที่คลินิกเลย
จำได้เลย ค่ะ พี่ไปก่อนนะ ฮะเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ให้นะครับ
คือตอนนั้นพอเขาจับโป๊ะได้สลิปนี้บอกว่าไม่เป็นไร
แล้วก็หายไปอย่างที่ผมนำเรียนไปฮะ
จากการตรวจสอบนะครับไอ้สลิปที่โชว์มันเป็นสลิปโอนปลอม
คือส่วนใหญ่ผู้ประกอบการธุรกิจต่าง

คือจะเป็นการตั้งโอนล่วงหน้านะฮะตั้งโอนล่วงหน้าจำนวนเงินโชว์เห็น
ถ้าอ่านไม่ละเอียดปั๊บเงินมันยังไม่ได้ถูกโอน
ล่าสุดตำรวจจับเขาได้แล้วในวงระพีเนี่ย
ที่ห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอพระพรม

ขณะนี้นำตัวผู้ต้องหาไปที่สพเมืองกระบี่แล้ว
เพื่อสอบปากคำและดำเนินคดีต่อไปครับ